การเสียชีวิตของนายชวนแทร่ตั้งนะครับซึ่งเป็นเสียธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
มองว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่าญาติญาตินั้นไปพบข้อมูลการโอนหุ้นที่ผิดปกติ
จึงมีการออกมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้ติดตามจากรายงานครับ
อุบัติเหตุทางรถยนต์บริเวณพื้นที่รกร้างบนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ที่ฆ่าชีวิตนายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
ไปในคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน
คือการเสียชีวิตที่ครอบครัวของนายชูวงไม่เคยคิดติดใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเป็นการอำพรางการฆาตกรรม
ซึ่งศพของนายชูวงก็ได้รับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างสมเกียรติ
และได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด

และพบเอกสารการโอนหุ้นมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท

วันที่ยี่สิบสองกันธนาเอาขึ้นไป

แม้กระทั่งวันที่คุณชูวงศ์เสีย

กว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยเห็นเอกสารวันที่แปด
เราก็เริ่มไปดำเนินการสอบถามกับตลาดหลักทรัพย์

เกี่ยวโยงกับคนขับรถคันนี้ได้อย่างไร

เราก็รีบไปอายัดว่าไม่ใช่ญาติเราแน่
ๆและเอกสารมีพิรุธแน่นอน
นั่นจึงกลายเป็นสาเหตุให้ครอบครัวของนายชูวงศ์
ต้องเดินหน้าร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
ให้รื้อฟื้นคดีการเสียชีวิตของนายชูวง

โดยคดีนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือคดีการเสียชีวิตของนายชูวง
ตำรวจนครบาลอุดมศุกร์เจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
เป็นผู้รับผิดชอบสืบสวนและหาพยานหลักฐาน
ขณะที่คดีการยักยอกหุ้นมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท
กองบังคับการปราบปรามรับผิดชอบตรวจสอบ
ผู้ต้องสงสัยรายแรกหนีไม่พ้นพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์

ซึ่งเจ้าตัวได้ปฏิเสธและยืนยันตลอดมาว่า
นายชูวงเป็นเพื่อนที่รู้ใจและดีที่สุดสำหรับเขา
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะคิดทำร้ายกรยานิมิตรอย่างนายชูวง
แต่ท้ายที่สุดตำรวจกองปราบปรามก็พบหลักฐานว่าการโอนหุ้นมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทของนายชูวงศ์
ให้สองหญิงสาวที่อ้างตัวว่ามีความสัมพันธ์พิเศษด้วยนั้น
พันตำรวจโทบัญญินมีส่วนเกี่ยวข้อง
จนนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับพันตำรวจโทบัญญินพร้อมพวกรวมสี่คน
ซึ่งคดีดังกล่าวตำรวจได้สรุปสำนวนส่งอัยการเพื่อพิจารณาแล้ว
ขณะที่คดีการเสียชีวิตต่อมาตำรวจนครบาลอุดมสุขได้โอนสำนวนมาให้กองปราบปรามเป็นผู้ดำเนินการ
ซึ่งมีความชัดเจนเพียงพอที่จะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหา
โดยคดีนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมสรุปสำนวนคดี
ส่งให้อัยการในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน